เขาบอกเลยนะคะว่างานนี้อยู่ออมก็ต้องรู้สึกว่าอึ้งแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
เจ้าตัวมีการโพสต์ภาพขณะไปร่วมยินดีในงานแต่งงานของบี้
แล้วก็กุ๊บกิ๊บเมื่อค่ำวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่แหละ

ข้อความนะคะสาวออมเขามีการโพสต์เอาไว้
บอกว่าขอบคุณที่ฝ่ายชายอุตส่าห์อยู่รอ
ซึ่งก็เป็นเหตุให้แฟนคลับคาดเดากันไปว่า
เอออมเปิดตัวคนใหม่หรือเปล่า
เพราะฉะนั้นค่ะนางเอกในดวงใจต้องเป็นติ่งไม้และออมเท่านั้น
เปลี่ยนคู่ไม่ได้ เหรอ อยู่ๆจะ มาเปลี่ยนคู่ไม่ได้ต้องมีการปรึกษาก่อน
เธอจะเปลี่ยนตามอำเภอใจของเธอไม่ได้

เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยออมเองเคยเปิดใจสั้นว่า
มีการพูดคุยกันอยู่กับหนุ่มในวงการอยู่แต่ไม่พร้อมจะเปิดตัว
อะหลายคนที่แรกบอกว่าเป็นไหมเป็นไหมก็บอกว่าเป็นไหมสิ
ออมก็บอกยังไม่ใช่ยังไม่เปิดตัวสักที

ปรากฏว่าอยู่ก็อัพรูปของน้องปีเตอร์คนนี้

ปีเตอร์ก็อัพรูปออมเหมือนกันนะ
ไม่ได้อัพแค่รูปงานแต่งงานพี่มิ้ว ค่ะ
รูปคู่ที่ทำงานด้วยกันหลายงานก่อนหน้านี้ก็มีเหมือนกัน
เป็นระยะระยะนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกไปแหละ
ออมยังไม่ได้ทันพูดอะไรไม่ทันจะชี้แจงอะไรเลย
แฟนคลับนะคะก็มีการอดรนทนไม่ไหว
พากันแสดงความคิดความเห็นต่อว่านางเอกในดวงใจนะครับ
บอกว่าทำอย่างนี้มันทำร้ายจิตใจแฟนคลับ

ตอนที่มีการคู่จิ้นเขาลุ้นเขาเชียร์กันมา
ออมกันบ้างทำไมไม่เห็นใจกันบ้างอุตส่าห์ตั้งใจเชียร์
บางคนตัดเพาะนะคะบอกว่าออมเนี่ยแหมช่างเป็นผู้หญิง

ฉันทำอะไรผิด ตอนนี้ออมก็ยังไม่รู้ ว่าฉันทำอะไร ฉันแค่ ถ่ายรูป คู่
บางคนเนี่ยก็ยังเอาใจช่วยหากว่าออมเองรักใครฉันก็จะรักด้วย

ขณะที่อินสตราแกรมของพระเอกในจอซึ่งกำลังตกเป็นประเด็นที่ว่าแอบปลูกต้นรัก
อย่างปีเตอร์คุณผู้ชมดูเนี่ยเขาก็อัพรูปคู่กันเนี่ย
มีการโพสต์ภาพไปร่วมยินดีในงานแต่งก็มีสาวออมอยู่ในเฟรมด้วย
ในฝั่งของผู้ชายเนี่ยคนไปเชียร์

นะคะเขาก็บอกว่า พระเอกใหม่ปีเตอร์เนี่ยเขาก็น่ารักดี
เป็นลูกครึ่งก็ดูเป็นแบบสไตล์สดใสก็ดูเหมาะเข้ากันดีนะฮะ
เขาบอกว่าจะเป็นคู่จิ้นในจอเพื่อเรียกกระแสละครเรื่องใหม่ของเขากันหรือเปล่า
หรือว่าจะเป็นตำนานรักนอกจอเกิดขึ้นมาจริงก็ต้องว่ากันไปค่ะ